อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็เดือดร้อนบนโลกโซเชียลเหมือนกัน
เรานำเสนอนะคะข่าวที่เป็นหญิงสาวชาวเขาเนี่ย
หายตัวไปตอนแรกบอกว่าเหมือนโดนตำรวจจับ
แต่เอกสารอะไรก็ถูกต้องนี่ตอนนี้หายไปห้าวันแล้วนะคะ
ทางครอบครัวยังบอกว่ายังไม่ได้รับวี่แวว
ขอพลังโซเชียลช่วยกันตามต่อด้วยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ติดอยู่ข้ามบ้าน
ที่โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านัทธนิชารัตนมณี
เป็นลูกเลี้ยงของนางสาวหยกพักดี
สาวชาวเขาที่หายตัวไปเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็ออกไปนะคะเพื่อที่จะไปซื้อของที่ย่านพาหุรัตน์
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจุดที่นางสาวหยกมายืนรอรถเมย์
อยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

ก่อนที่จะติดต่อไม่ได้และหายตัวไปนะคะ
ก่อนหน้านี้นางสาวนัทธนิชาลูกเลี้ยงของนางสาวหยก
ก็ออกมาโพสต์ข้อความช่วยเหลือจากขอความช่วยเหลือจากโลกโซเชียลนะคะ
หลังจากที่นางสาวหยกขาดการติดต่อขณะไปซื้อของย่านพาหุรัฐ
นางสาวหยกก็โทรมาบอกสามีบอกว่าถูกชายชะกัน
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยบอกว่าเป็นตมเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
จับกลุ่มขึ้นรถตู้ที่บริเวณหน้าห้างอินเดียพาหูรัฐ
พร้อมกับชาวอินเดียประมาณ ห้าถึงหก คน แล้วก็หายไปเลยค่ะ
จนถึงบัตรนี้ห้าวันแล้วก็ยังไม่พบวี่แววนางสาวหยกแต่อย่างใดนะคะ
นอกจากนี้ในเฟซบุ๊คของนางสาวนัทธนิชาก็โพสต์ข้อความ
ระบายความในใจส่วนหนึ่งบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้ผู้ที่เป็นพ่อทุกข์ใจมากถึงขณะที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะเป็นห่วงนางสาวหยกซึ่งเป็นแม่เลี้ยง ทุกคนก็กังวลค่ะว่านางสาวหยกอาจจะได้รับอันตราย
เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจจับไปจริงเนี่ยเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจริง
ก็ควรจะติดต่อญาติมาได้แล้ว ผู้คนในโลกโซเชียลเห็นเรื่องนี้ช่วยกันแชร์ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันตามหาพร้อมแสดงความห่วงใยไปยังครอบครัวด้วย
ก็ได้ข้อความคำตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
จากการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารของนางสาวหยก
ก็ยังไม่มีอะไรให้เห็นนะคะ
แล้วก็ได้รอตำรวจอยู่รออย่างเดียวเลย
เพราะว่าทางตำรวจก็ได้ให้ความร่วมมือช่วยตามหาให้ถึงที่สุดอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ในช่วงสายตรวจโซเชียลของเราก็นำเสนอเรื่องนี้ต่อเนื่อง
แล้วเราก็จะช่วยตามด้วยนะคะว่าจะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ถ้าหากใครมีเบาะแสหรือว่าพบเห็นเนี่ยก็สามารถแจ้งได้
ใช่เมื่อกี้ขึ้นรูปของนางสาวหยกไว้แล้วด้วย
ใครเห็นก็รับรับเรื่องต่อนะคะ